มีเหตุการณ์รถยนต์บนท้องถนนที่ไม่หลีกทางให้กับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ครั้งนี้คนที่อยู่บนรถฉุกเฉินสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
แล้วก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าผู้ป่วยที่มากับรถฉุกเฉิน
แม้ว่าที่สุดแล้วจะไปถึงโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพคลิปวินาทีขณะที่รถฉุกเฉินคันหนึ่งได้เปิดสัญญาณไฟและเสียงไซเรน
เพื่อขอให้รถร่วมทางคันอื่นช่วยเปิดทางให้
แต่ปรากฏว่ารถเก๋งสีขาวที่วิ่งขวางทางอยู่ด้านหน้ากลับไม่ยอมหลบ
หรือเบี่ยงทางให้แต่อย่างใด หนำซ้ำยังขับแช่อยู่เลนขวาโดยไม่สนใจสัญญาณขอทางใดๆทั้งสิ้น
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก
นายจุมพฤษดวงสิริอายุ ห้าสิบสาม ปี พนักงานขับรถโรงพยาบาลคันดังกล่าวเปิดเผยว่า
ได้ขับเปิดสัญญาณไฟขอทางและไซเรน แต่ขณะวิ่งตามถนนมิตรภาพเข้าสู่หลักกิโลเมตรที่ หกถึง
มีรถเก๋งสีขาววิ่งบนช่องทางขวามาตลอดโดยไม่ยอมหลบเบี่ยงซ้ายให้
จนกระทั่งรถเก๋งคันดังกล่าววิ่งไปได้ประมาณสองกิโลเมตรจึงหลบให้
ก่อนนำส่งผู้ป่วยจนถึงโรงพยาบาลศูนย์สระบุรี
นั้นถึงหลบให้ครับ ก็ส่งโรงพยาบาลศูนย์สระบุรีครับ ก็อยากจะฝากบอกอาผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนนะครับ ถ้าเห็นรถฉุกเฉินหรือว่าเห็นรถกู้ภัยกู้อะไรเนี่ยที่เขานำผู้ป่วยไปส่งนะครับ เราถึงจะไปส่งที่ไหนฮะ
ก็ขอความกรุณาช่วยหลบให้เขาสักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าในขณะนั้นน่ะมีผู้ป่วยที่จะต้องการรักษาเร่งด่วนนะครับ
อยากจะขอให้ช่วยหลบสักนิดนึง
จะได้ผู้ป่วยจะได้มีชีวิตรอดปลอดภัย
ผู้ป่วยที่อยู่บนรถพยาบาลคันดังกล่าวได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็ได้รับการเปิดเผยข้อมูลว่าตนเองเป็นผู้ช่วยบนรถฉุกเฉิน
ไม่ได้เป็นคนขับซึ่งก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิปนั้น
ทางรถฉุกเฉินได้มีการเปิดไฟและบีบแตรเพื่อขอทางแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลจึงตัดสินใจถ่ายคลิปจากมือถือ
เพื่อนำเรื่องดังกล่าวมาเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
พร้อมทั้งอยากให้ช่วยกันให้ความสำคัญเรื่องการให้ทางรถพยาบาล
เพราะทุกวินาทีล้วนมีค่าที่จะสามารถยื้อชีวิตผู้ป่วยบนรถฉุกเฉินได้
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน